แต่เด็กบางคนเขาก็อยากเป็นดีเจนะคุณ อ้าว

สแคทพงสแคทแผ่น

มีดีเจคนหนึ่งโอ้โหโด่งดังมากในโลกโซเชียล

ใครที่ท่องอยู่ในโลกโซเชียลน่าจะคุ้น
เดี๋ยวให้ดูภาพแล้วก็จะเล่าให้ฟังไปด้วย
จะได้รู้ว่าเอ๊ะดีเจคนนี้นั้นเป็นยังไงฮะ
มองตาก็รู้ใจถอดเสื้อจะรู้จักนะฮะ

ดีเจน้องวิวเหรอเนี่ย
ใช่แล้วนี่ที่ให้ดูตอนแรกมันเป็นเวอร์ชั่นแรก
แต่นี่คือเวอร์ชั่นต่อมาพักพวกแถวบ้านมากันเพียบ
โอ้โหนี่ดูดูโอ้โห
คือเด็กพวกนี้วันไม่ทำอะไรอยู่แต่ในห้องนี่แหละครับ
ทำเขาเรียนหนังสือด้วย เรียนเรียนเรียนเรียน
งั้นเล่าให้ฟังหน่อยละกันนี่คือน้องวิวเด็กชายธัญฑรโพมณีอายุสิบปีฮะ

เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะปสี่ ปสี่ จากที่เห็นมาในคลิปนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
พริ้วไหวอย่างกับสายน้ำ โอ้โหแล้วก็พักพวกเนี่ยเห็นไหม นี่คือเขามารวมตัวทำกิจกรรมกันนะครับ นี่ ค่ะ
มีร้องพงร้องเพลงเต้นลำทำเพลงกันแบบนี้นี่น้องวิวนี่ตอนไม่ใส่แว่นหน้าตาแบบนี้นะ
ตีกลองนี่นะ เออตีกลองดีกว่ายกพวกไปตีกันฮะ เรามาตีกลองแล้วก็ร้องเพลงมันๆกันดีกว่า ใช่ค่ะ
ไม่กวาดแม่บ้างมาอะไรบ้างมาเป็นกีต้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาจริงนะเด็กพวกนี้เขาได้ รับแรงบันดาลใจจากคุณคนนี้ครับ
ก็คือคุณสรายุทธ์เอี่ยมมงคลอายุยี่สิบปีเป็นพี่ของน้องวิวแถวนั้นแหละ
คือเขาเล่นมาด้วยกันเป็นเด็กเป็นพี่เป็นน้องกัน แถวบ้านอย่างนี้เหรอคะ
แล้วเขาก็สอนกีฬาสอนนู่นสอนนี่แล้วสุดท้ายเห็นน้องวิวเอ๊ะดูแล้วเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกนะ
ก็เลยลองอัดคลิปวิดีโอแบบนี้มาเป็นดีเจ เอาไปโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เท่านั้นแหละโอ้โหคุณเอ้ย
คลิปสามคลิปสี่คลิปผ่านไปโอ้โหชื่อเสียงก็มาสิครับ ยอด วิวยอดไลค์ยอดแชร์ แรงไม่หยุดจริงๆแรงมากๆแบบนี้ ถล่มทลายค่ะ
เฮ้ย มารายการตลอดข่าวหน่อยดีไหม เออต้องจัดซะหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชม ดีไหมนะ
เดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงตัวเป็นเป็นสดสดเหงือกแดงเลย ใช่มาจัดรายการกับเราในวันนี้ น้องวิวมาที่นี่เลยนะ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปดูลีลาในการจัดรายการเป็นดีเจของน้องวิวกันเล ย ไปเลย Big.
ปีกสามพบกับดีเจวิวคำรางนะครับ ครับ

โอ้โหมาแล้วมาแล้วตัวจริงตัวเป็นๆ

จ้าสวัสดีสวัสดี

ปิดเพลงก่อนไหมดีเจเดี๋ยวดีเจจะเปิดน่ะ

ถอดแว่นได้ไหมอยากให้คุณผู้ชมเขาเห็นหน้าตาเราจริงเป็นยังไงได้ไหม
หรือมันเป็นเอกลักษณ์เรา ถอดถอดถอดถอด ถอดหูฟังได้ไหม ถอดถอดถอดถอดถอดโอ้ระวังระวังแทงตาลูกเดี๋ยวจะฮาวตื่นเต้นเหรอน้องวิว ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นเออตื่นเต้นนิดนึงตื่นเต้นนิดนึง นี่เดี๋ยวนี้อยากรู้มากเลยคำคมแต่ละคำคมนี่เราคิดเองหรือยังไง ยังไงยังไงยังไง พี่แมนหามาให้ครับ อ๋อพี่แมนหามาให้มีพี่ที่เขาหามา

บอกเรา ที่คุณชนะเล่าให้ฟังว่าเป็นพี่แถวบ้านใช่
นี่ตอนนี้ทำคลิปมากี่คลิปแล้วลูก หกครับหกคลิปแล้วเหรอ อืม แล้วเป็นไงเห็นบอกว่าได้รับการตอบรับ
เป็นอย่างดีตอนนี้เราดังแล้วนะรู้เปล่า รู้ไหมดังแล้วนะออกทีวีแล้วนะ มีมี

บอกเลยบอกเลยมีไหม มีแต่ขอถ่ายรูปครับ เป็นไงล่ะ ขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูป ไม่ธรรมดาตอนนี้มีฉายาไหมเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆเรียกยังไงบ้าง เรียกว่าดีเจวิวแล้วก็วิวคนบางครับ ดีเจวิวแล้วก็ อะไรนะ

น้องวิวบางคนก็เรียกว่าพี่วิวครับ อ๋อ วิวคันบาง ดี เจวิวนะ น้องวิวไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมครับวันนี้ คำบางคำ บาง อืม ครับ

ว่าที่พี่แมนเนี่ยเป็นคนเคยคิดคำคมต่างให้เป็นคนชวนโอ้โห
น้องใบตองก็เนี่ยพี่แบนเป็นคนเขียนให้
เตรียมมาเขียนมาเนี่ยเยอะแยะเลย เป็นคนเห็นวีเห็นน้องวิวเนี่ยเป็นแบบว่าฉายแสง

คือเขียนมาเยอะมากของดีทั้งนั้นเลย

เดี๋ยวเรียกพี่แมนมาคุยกันหน่อยดีกว่า

พี่แมนอยู่ไหนคะพี่แมนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คนนี้นี่พี่แมนใช่ไหมมาใกล้น้องวิวเลยฮะ
น้องวิวจะได้อุ่นใจตอนนี้น้องวิวมือเปียกไปหมดแล้วค่ะ พี่แมน
พี่แมนเป็นคนอยู่เบื้องหลังให้กับน้องบิวใช่ไหม
ในการทำคลิปเล่นอะไรต่างมีความคิดไอเดียอะไรยังไง
ทำไมถึงไปเห็นแววเห็นแววอะไรจากในตัวน้องวิว
ก็เห็นน้องเขาชอบพูดนะครับ อ่าครับแล้วก็ชอบฟังเพลงอย่างนี้ครับ ครับ
ผมก็เลยลองคิดลองคิดเล่นว่าลองให้น้องเป็นสมมุติว่าเป็นดีเจหน่อยครับ
อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็เลยให้อัดคลิปแล้วก็หาคำคมมา อ๋อ
นี่ใช่ไหมก็เป็นคนช่วยเขียนคำคมนะนี่
เยอะแยะเลยบอกเลยนะ
เด็กในวันนี้อาจจะเป็นแฟนพี่ในวันข้างหน้า
บอกเลยคนนี้ผมจองก็พี่ใบตองนั่นไง
โอ้โห พี่พี่อาร์มคุณชนะคุณลองเป็นดีเจแบบน้องวิวน้องวิวสอนหน่อยว่าต้องทำอะไรบ้างครับ เนี่ย

เด็กดี แต่อยากจะเป็นเด็กของพี่มากกว่า คุณต้องใส่แว่นก่อนใส่แว่น ใส่แว่นใส่แว่น
ใช่ไหม คืออุปกรณ์ของเราเนี่ยเตรียมมาให้น้องวิวเองหมดเลย ลองลอง
คุณใส่แว่นดิฉันใส่ ไปคนละอย่างไป
คนละอย่าง นี่นี่นอกจากนี้ยังมีอีกนะ มามา น้องวิวมาช่วยช่วยพี่อาร์มหน่อยลูก
พี่ใบตองครับผมว่าพี่กับผมคล้ายกันนะ

คล้ายกับผม
คล้ายกันมบครับ คล้ายกันมบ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

ตาพี่ไม่ตอบโจทย์ก็เลยอยู่ในโหมดโสดเป็นธรรมดา

วิวน้องวิวตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปอะไรครับ

ในคอมเมนต์ในโซเชียลเป็นยังไงบ้างคะ?

บางครั้งบางก็มีน้องเฟี้ยวดีครับ

แล้วเนี่ยที่เห็นข้างหลังมากันเยอะแยะมากมาย

พวกเด็กพวกนี้ครับคือกลุ่มนี้เขาจะมารวมตัวกันอยู่แล้วครับ

มีมุกตลกเป็นวงมีวงดนตรีของตัวเองก่อนนะครับ

เป็นพวก lip sync เพลงเนี้ยพี่ อ๋อ
คือน้องทุกคนเหล่านี้คือเขาชอบที่จะร้องรำทำเพลง

ก็ถ่ายเองครับก็ ถ่ายอยู่ สองคนเนี่ยแหละครับก็ หาเพลงมานะครับแล้วก็หา คำคม ถ่าย เองอ๋อ ค่ะ
ถ่ายเองตัดเองโพสต์เองเลย
ตอนนี้รู้ไหมยอดวิวเราเยอะขนาดไหน
ก็ใน เฟซบุ๊ก ครับก็ ลงคลิปแรกไปก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับก็ ค่ะ
คนแชร์ก็ประมาณหลักร้อยอย่างนี้หลักสิบอะครับ
แล้วพอมาทำคลิปสองเนี่ยครับก็
มีคนมาดูเยอะมากเยอะขึ้นนะครับ
ก็แต่ละคลิปนะแหมก็สุดเหวี่ยงจริง
แต่ละคลิปเนี่ยเราจะคิดยังไงมีไอเดียยังไง
ว่าเราจะทำคอนเซ็ปต์อะไรที่มันแตกต่างกันออกมาบ้าง ครับว่าอ่าก็หาลอง

เพราะว่า หาคำคมมาให้น้องพูดนะครับว่า ครับ
ให้มันเข้ากันให้มันแบบว่าแตกต่างกัน

ให้ดูคลิปอีกคลิปหนึ่งคลิปแรกอะ
มาอย่างเงี้ย ถอดตอนนี้ได้ไหม อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยวันนี้น้องวิวเขินมากเลยน้องวิว เอาไหม
อายมากเลยน้องวิวครับฝากถึงเพื่อนที่ดูหน่อย
เห็นเราเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ
อยากจะบอกอะไรเพื่อนบ้างพูดเลยวันนี้พูดเลย

ยังให้น้องเขาคิดก่อน
มีอะไรจะมีอะไรจะบอกเพื่อน บอกเพื่อนๆหน่อย

กล้าทำกล้าแสดงออกอย่างเราเนี่ย

กล้าใช่ไหม

แมนค่ะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่หน่อยนะคะทางบ้าน

ถ้าเกิดน้องมีความสามารถในด้านไหนด้านหนึ่งครับ
แล้วก็ควรจะสนับสนุนน้องนะครับไม่มากก็น้อยครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะ
ขอบคุณนะครับ พี่แมนกับน้องวิวนะลูกอะหัวฟังกลับไปครับ อ่าแล้วก็
เดี๋ยวคืนแว่นให้นะ ระวังมันจิ้มตานะลูก แล้วเดี๋ยวเปิดเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
มาเปิดเพลงให้พี่อีกสักเพลงหนึ่งแล้ว กัน นะเดี๋ยว ช่วงหน้ากลับมาเจอกันตลอดข่าวค่ะจัดไปตึงเพลง